ติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
เงินสดพร้อมเอกสารต่างที่เห็นอยู่นี้คือส่วนหนึ่งที่อยู่ภายในตู้เซฟทั้งสามตู้
หลังกรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมการปกครอง ร่วมกันพยายามเปิดมานานกว่าหนึ่งชั่วโมง

สถานบริการอาบอบนวดชื่อดังที่ถูกบุกเข้าจับกลุ่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตู้แรกเจ้าหน้าที่ไม่พบสิ่งของอยู่ภายใน
แตกต่างจากตู้ที่สองและสามที่พบเอกสารส่วนใหญ่เป็นใบเสร็จรับเงิน
บัญชีรายรับรายจ่ายและเงินสดอีกหลายแสนบาท
ทั้งหมดถูกมัดเป็นปึกรวมกันอยู่ในตะกร้า
ก่อนถูกยัดเข้าไปในตู้เซฟทั้งสองใบนี้
สิ่งของในตู้ที่ได้ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวพนักงานสอบสวนนะ

ก่อนว่าเป็นอะไรบ้างเป็นเอกสารเป็นเงิน

ต้องไปดูก่อนว่าเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง

ได้แค่ปากบที่ทำหน้าที่เป็นคนเชียร์แขก

ว่าจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงเจ้าของร้านตัวจริงได้
ในเรื่องนี้มันเป็นนโยบายของท่านอธิบดี

เพื่อนำไปสู่การดำเนินคดีกับเจ้าของตัวจริงจริงนะครับ
สอดคล้องกับข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับ
มีชื่อของนางสสิทรวิรเทพสุพรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่

ยังถือหุ้นในบริษัทที่ประกอบธุรกิจในลักษณะนี้

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการขยายผล
ศศิธรที่เป็นเจ้าของนี่เขามีเครือข่าย
หรือว่าร้านอื่นที่ไปเปิดที่อื่นไหมครับ
จากข้อมูลในเบื้องต้นก็มีหลายแห่งครับผม
นอกจากคุณสถิธรยังมีคนอื่นอีกไหมครับ
อยู่ระหว่างดำเนินการรวบรวมข้อมูลครับผม
และนอกเหนือจากการเดินหน้าเอาผิดกับเจ้าของร้านแล้ว
กรมการปกครองยังเดินหน้าเอาผิดกับตำรวจที่ปรากฏชื่อว่าไปใช้บริการที่ร้านแห่งนี้
โดยนำรายชื่อทั้งหมดยื่นให้ปปทตรวจสอบ
ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กันในการกระทำความผิดหรือไม่
พร้อมยังเชื่ออีกว่ามีตำรวจมากกว่า ยี่สิบ คนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ตามเอกสารเนี่ยเราเราก็ตรวจพบก็ตามที่เห็นตามสื่ออยู่เหมือนกัน
ก็มีปรากฏบ้างหลายหน่วยงานนะครับ
ควรที่จะตรวจสอบทางคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่กล้องวงจรปิดนะครับ
รวมถึง เครื่องรูดบัตรนะฮะที่มันจะสามารถ
สืบหาเส้นสายทางการเงินว่ามันจะไปถึงไหน
หรืออาจจะมีข้อมูล
ที่มันสามารถดำเนินการกับตัวผู้กระทำความ

จะไม่มีชื่อของตำรวจเข้าไปอยู่ในชุดจับกลุ่ม
แต่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของพื้นที่ออกมาเต้นรับกับเรื่องนี้
ก่อนส่งคนประสานเพื่อขอข้อมูลที่มีไปตรวจสอบ
พร้อมตั้งกรรมการสอบเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ยืนยันว่าหากเกี่ยวข้องก็ต้องเอาผิดทั้งทางวินัยและอาญา
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน